คุณผู้ชมครับไปดูอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกันบ้าง
มีคุณยายวัยหกสิบสี่ปีเนี่ยค่ะเขาเดินข้ามถนนแบบนี้
คือปกติแล้วคุณยายจะมองซ้ายมองขวาเพื่อระมัดระวัง
แต่รอบนี้อาจจะมองพลาดโดนพุ่งชนกระเด็นแบบนี้เลยค่ะ

คือนี่ทีมงานเราพยายามที่จะฟีสภาพเอาไว้แล้ว

แล้วก็ลูกหลานของคุณยายวัยหกสิบสี่ท่านนี้มาก

สามเลนแล้วมันก็ไม่ได้มีทางม้าลาย แล้วเราก็ไม่ทราบว่าจุดที่คุณยายข้ามกับจุดที่มันมีสะพานลอยมันไกลกันมากน้อยขนาดไหน ค่ะ ใช่
แล้วจังหวะก่อนที่คุณยายจะข้ามคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าคุณยายพยายามมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเพื่อเอาให้ชัวร์
ว่ารถปลอดรถแล้วนะว่างแล้วนะ เนี่ยพยายามจะเดินข้ามแบบเนี้ย มุมนี้ก็
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาบริเวณถนนเศรษฐกิจหนึ่งมหาชัยสมุทรสาครนี่เอง
เจ้าของคลิปเขานำคลิปมาโพสต์ไว้แล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ให้ระมัดระวังกันหน่อยเพราะว่าสุดท้ายอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันจริงๆ
แม้แต่จะระมัดระวัง เพราะว่าเจ้าของคลิปเขาบอกว่าคุณยายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนชินเส้นทาง
แล้วก็ข้ามที่จุดนี้เป็นประจำแต่ก็ไม่คาดคิดนะคะว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับเจ้าของคลิปนี้นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าคุณยายที่โดนชนเนี่ยชื่อว่ายายหมูตอนนี้บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
แขนหักแขนหักขาหักศีรษะกระแทกพื้นเลือดไหลนองแบบนี้
ส่วนสามีคุณยายเป็นรอปภนะคะคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน
ทีนี้เจ้าของคลิปบอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
อยากจะวอนเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำทางม้าลายกันหน่อย
หรือว่าอาจจะทำสะพานลอยหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยมีคนข้ามถนนบ่อยมาก
แล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้อีก
คือดูตรงช่องเกาะกลางมันเหมือนเป็นช่องที่แบบว่าคนสามารถเดินข้ามได้
แต่มันไม่มีทางม้าลาย ถูกต้องแล้วคือจริงแล้วควรจะมีสัญญาณไฟหน่อยไหม
หรือว่าทางม้าลายหรืออะไรหรือเปล่าที่จุดนี้
เพราะว่าตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นเนี่ยคนจะข้ามเยอะมาก
รถก็เยอะเช่นเดียวกัน ฝากด้วยแล้วกันนะครับ